อยากพูดด้วยอยากพูดด้วยไหมโอเคงั้นเดี๋ยว

เรื่องเฉานะครับคนไทยโดนจับฐาน

กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์ของคนไทย

บอกว่าไม่ทันตั้งตัว
โดนก็หารักทรัพย์ที่โตเกียวดิสนีแลนด์เรื่องนี้

บางคนที่ชิมก่อนซื้อ

ให้การกระทำแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดา

ก่อนออกจากร้านไม่ใช่เรื่องที่ยอมรับ

คือง่ายเอาเงินไปจ่ายเขาก่อนแล้วค่อยกิน

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาที่ผ่านมานะครับ
สถานเอกอัครราชทูตนะฮะณกรุงโตเกียวเนี่ย
ได้รับแจ้งจากสำนักงานตำรวจ
อุรายาสึจังหวัดชิบะ
เกียวแหละ ลงเครื่องมาก็ชิบะเลยนะฮะ
ว่าคนไทยเนี่ยนะครับถูกจับกลุ่มในข้อหารักทรัพย์ที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับ

มันเกี่ยวกับการชิมก่อนซื้ออย่างไร

ขอขั้นเวลาหน่อย

ทำไมเป็นคนแบบ
ไม่ใช่เป็นชุดไม่ใช่รูปโป๊

คนไทยเข้าไปซื้อของ

คือคนไทยรายนี้เขาไปเที่ยวญี่ปุ่น
แล้วก็แวะเข้าไปในร้านขายของที่ระลึก

ระหว่างนั้นก็ได้มีการเปิดกล่องขนมที่วางขายอยู่

ก็เลยถูก ยามรักษาการเนี่ย นี่ พยายาม ฟังอยู่
จับกลุ่มแล้วก็แจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะให้ดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์นะครับ

คนไทยรายนี้เนี่ยไปบอกตำรวจว่าไงรู้ไหม

สามารถแกะกล่องแล้วก็รับประทานก่อนได้
ก่อนที่จะนำเงินไปจ่ายต่อพนักงานเก็บเงิน บ้าไม่มี

ซึ่งตนเนี่ยไม่ได้มีเจตนารักทรัพย์แต่อย่างใด
แต่ยังไงก็ตามนะฮะกฎหมายญี่ปุ่นมันค่อนข้างจะแรงถูกไหมฮะ

ทำผิดแบบนี้ก็เลยถูกควบคุมไว้ยังสถานที่กักขังของทางตำรวจด้วยนะครับ

คืออย่างนี้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้
คืออย่างเช่นเครื่องดื่มหรืออาหาร
หรือว่าของที่มันเปิดให้กินอย่างเช่นทำสดอย่างนี้
เขาก็จะมีใบเสร็จให้เราไปจ่ายเองได้จริง
คือจะก็กินก่อนได้หรือว่าไอติมนี้เอาเปลือกไปทำได้
แต่ว่าถ้าแกะกล่องอย่างนี้ไม่ได้
เราไปแกะกินอย่างนี้ไม่ได้ นี่ไปแกะกล่องแล้วกินเลย
อันนั้นคือของที่เขาเปิดอยู่แล้วเช่นพวกของสด
แต่ที่มันน่าอับอายขายหน้าที่สุดเนี่ยนะคุณผู้ชมก็คืออะไร

คือการที่ไปบอกเขาบอกว่าเนี่ยที่เมืองไทยก็ทำได้
ไปเดินแล้วเปิดกล่องแล้วกินก่อนแล้วค่อยเอาเงินไปจ่าย

ดงว่าที่คุณทำมาก่อนในเมืองไทยเนี่ยผิด

กูจะไปบ้านบ้านตรงไหนของมึง
ไปสัมภาษณ์พวกที่ในกรุเมฆกับที่เซ็นทรัล
เขาบอกว่าคนเนี่ยชอบไปแอบกินนะไปฉีกกินมีนะ
โดยเฉพาะของนำเข้าเนี่ยไปฉี่กันแล้วก็คว่ำเอาไว้
ปิดไอ้รอยที่เปิด ฉันบอกฮะมันทำอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยตอนมีข่าวเนี่ย เลวนะ
เมื่อวานไปห้างมา เข้าไปนะไส้มันต้องเป็นมะเร็ง
วันหนึ่งเนี่ย เขาก็โดนขังแล้ว ไม่แต่จริงๆแล้ว

ไม่ว่าจะประเทศไหนแม้กระทั่งบ้านของเราเอง

ไปเปิดกล่องเขาแล้วหยิบมากินอย่างนี้

มันก็รักทรัพย์มันก็ไปเข้าข่ายอันนั้นจริง
มันอาจจะไม่ได้เจตนาเข้าใจ
เอาเข้าใจแล้วผมว่าคนไทยคนนี้เขาคงผมเข้าใจผมเคยเป็นว่ะ

เลวเหมือนกับเขา ไม่รู้เลยว่า
คือผมตั้งใจจะซื้อแล้วใช่ไหม
ผมก็หยิบน้ำอัดลมใส่ไว้ในรถเข็น
แล้วผมหิวน้ำผมก็เปิดน้ำลงกันป๊อกกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปจ่ายข้างหน้า
ผมว่ากรณีน่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า คือคืออาจจะซื้อมา
แล้วใส่ใส่นี่แล้วแล้วอยากกินเลยเปิดมากินแต่ญี่ปุ่นก็อาจจะต้องจ่ายเงินก่อนไง ถูกไหมฮะ อ๋อเข้าใจความ ใช่ใช่สิคะ ก็ต้องจ่ายก่อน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
จะซื้อแล้วเอาใส่รถเข็นแล้วแล้วก็ค่อยเปิดมากิน ระหว่างรอจ่ายตังค์งุ้นงี้ระหว่าง อะไรอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่าคุณเป็นคุณหนุ่มไงใครเขาเห็นเขาก็ไม่ว่าอะไร
เพราะเขารู้ว่าคงจะไม่ทำอะไรเลวทราม โอ้พี่รู้ได้ไงหนุ่มเนี่ยถูกเขาด่าบ่อยมากนะ พนักงาน ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าโดนทั่วๆไป เอาเหรอไปเปิดกินก่อนเนี้ยเหรอ เรื่องอะไร เรื่องขโมยของเหรอ
ไม่หรอกคือไม่ใช่ไม่ใช่แต่อันนี้ก็คือผิดเราผิดอันนี้เราผิดจะไปอ้างว่ามาจากเมืองไทยแล้วทำได้เมืองไทยจะทำ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ควรสมควรที่จะทำ
ผมก็ทำแค่ครั้งเดียวนั่นแหละแล้วเขาก็มาว่าผมอย่างนี้เหมือนกันว่า
คุณหนุ่มคะขอให้จ่ายเงินก่อนแล้วค่อยมาดื่มนะคะ ผมก็อืม
เคขอโทษครับผมขอโทษแล้วก็ผมก็ไม่เคยทำอีกเลย
แต่ถ้าเป็นกล่องนี้มันแกะไม่ได้แต่ถ้าเป็นของสดอย่างที่ฉันบอกก็ได้
ชิมโตเกียวบานาน่าอะไร ถ้าเขาให้ชิมไม่เป็นไรสิ
ชิมได้เวลาเขาชิมผมว่าเขาอาจจะไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจขโมยหรอก แต่มันผิดเท่านั้นแหละมันไม่ได้ตั้งใจขโมย
เพียงแต่ว่าตั้งใจจะซื้อแล้วเอาใส่ตะก้ามาแล้วแล้วก็ฉีกแล้วก็กิน
แล้วค่อยมาจ่ายเงิน งั้นอันนี้ก็บอกไว้เป็นอุทาหรณ์ท่านผู้ชมของเรา
ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศเขาไม่อรุมอร่วยเหมือนคนไทย

คือเขาบอกกินได้เดี๋ยวพี่ก็เอาใบนี้ไปจ่าย
ก็ถือว่าแต่ถ้าแต่อันนี้เขาบอกเองให้กินได้
เป็นน้ำขวดน้ำผลไม้คันสดก็ไม่ต้องกินเลย

แต่แต่ถ้าคนนั้นแบบไม่ไม่จ่ายล่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ทิ้งไปเลยไอ้ใบนั้นแต่เราเป็นคนซื่อสัตว์